ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดน่านนะฮะพี่น้องคู่หนึ่งทะเลาะกันนะครับ
ทีนี้น้องเนี่ยเขาป่วยอาการทางจิตอยู่นะครับก็เลยคว้าขวานมา โอ้โห
จามใส่หน้าพี่ไปตอนเนี้ยบาดเจ็บสาหัส เคสใกล้เคียงคล้ายคล้ายกันเลยนะ
เมื่อกี้นี่จอบอันนี้ขวาน โอ้ย เห็นไหมเนี่ย มีคนเจ็บนะครับ
ฝ่ายพี่ชายนะท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามนะครับ
เมื่อวันก่อนนะครับท้องที่สพเชียงกลางนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับที่บ้านหลังหนึ่ง
ที่บ้านเด่นพัฒนา ตำบลเปืออำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับ
คนเจ็บเนี่ยชื่อนายสุภาชัยแปลงอุด
อายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับถูกน้องชายนะชื่อ
ในเออายุสามสิบหกนะครับที่ยืนรอมอบตัวอยู่
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเชียงกลางอาการสาหัสนะครับ
แล้วไม่ได้ทีเดียวนะฮะบาดแผลที่ถูกจามเข้าไปเนี่ยฮะ
ทั้งต้นคอศีรษะแล้วก็กรามด้านซ้ายนะครับ
ใบหน้าก็ยังมีบาดแผลถูกมีดปลายแหลมแทงอีกแผลหนึ่งด้วย
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่านายสุประชัยพี่ชายกับตัวนายเอน้องชายเนี่ย
ก่อนเกิดเหตุต่างฝ่ายเขาต่างดื่มเหล้าเมามาจากที่อื่นนะฮะ
กลับมาถึงก็มานอนที่ห้องของตัวเองนะทำให้ตอนนั้นนะฮะ
นายสุประชัยพี่ชายเนี่ยเขาก็บ่นต่อว่านายเอน้องชาย
แล้วนายเอก็โมโหก็ไปคว้าขวานมาก็มาทุบเขาด้วยฟันเขาด้วยนะฮะ
จามเขาด้วยนะครับ หลายจุดบนใบหน้านะครับ
พอทำร้ายพี่ชายเสร็จในเอนี่เดินไปหาญาตินะฮะ
ที่อยู่แถวนั้นบอกฆ่าพี่ตายแล้ว ญาติญาติก็รีบแจ้งผู้นำชุมชนนะครับ
ผู้นำชุมชนก็แจ้งตำรวจแล้วก็มาตรวจสอบที่บ้านกัน
ก็เจอนะฮะว่านายสุประชัยเนี่ยถูกฟันบาดเจ็บสาหัสอยู่จริง
ส่วนตัวในเอก็รอมอบตัวอยู่ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะพร้อมกับขวานหนึ่งเล่ม
ซึ่งเขาอ้างว่า เขาใช้มันนี่แหละทำร้ายร่างกายพี่ชาย
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
ซึ่งนายเอเขาก็อ้างว่าที่เขา ทำร้ายเนี่ยก็เนื่องจากพี่เนี่ยชอบเมาเหล้า
แล้วชอบมาแกล้งมาหาเรื่องเขาตลอดชอบด่าเขาชอบสาบแช่งเขา
เคยเตะถ้วยข้าวที่กำลังกินอยู่เนี่ยคว่ำต่อหน้าต่อตา
แล้วก็ด่าทอบุพการีเขาอีก เขาก็พ่อแม่เดียวกันหรือเปล่า
นั่นสิคะ อ่านี่เอาเป็นว่าเขาบอกเขาเก็บกฎมานาน
ทนไม่ไหวเมื่อวานนี้เลยคว้าขวานเนี่ยฟันหัวพี่ไปหกเจ็ดที
เอามีดปลายแหลมแทงหน้าพี่ไปอีกทีนึง
ข่าวก็ถามเออนี่อยากขอโทษพี่บ้างไหมเนี่ยลองไปฟังนะฮะ
ตอนนี้เขาเจ็บสาหัสเลยอยากจะขอโทษเขาไหม ไม่ครับ
ไม่ขอโทษยืนยันไม่ขอโทษ ครับ เหมือนเดิมเลย ครับ
ทำไมถึงไม่ขอโทษนะครับ เพราะว่าไม่ชอบขี้หน้า
อ๋อเนาะ อืมแต่อยากจะขอโทษพ่อแม่ คือเราไม่ถูกกันอยู่แล้ว
ครับ อยากครับเอื้อมเอื้อมละอาเหมือนกัน ขอโทษพ่อแม่ไหม อืม
บอกสอนอะไรเขาเชื่อไหมอะหมายถึงว่าตักเตือนว่าอย่าทำอะไรอย่างเงี้ยมีเขาฟังไหม ไม่ครับ ครับ ไม่ฟังเลย อืม แล้วเขาตื่นขึ้นมาเราอยากจะฝากบอกอะไรกับเขาไหม ไม่ครับ ไม่ฝากเลย
อืมโอเค แสดงว่าเราไม่โอเคที่ที่เราเกิดมาเป็นพี่น้องกับเขาเลย วันนี้พ่อกับแม่ก็มาที่โรงพักนะฮะ
บอกนี่ยาของลูกชายคนก่อ
เหตุนี่แหละเพิ่งไปขอหมอเพิ่มมา
เยอะเชียว เอาไว้ให้ลูกกินระหว่างอยู่

ไม่รู้โรคอะไรต่อโรคอะไรบ้างนะฮะ แม่บอก เอเนี่ยลูกชายคนเล็กเนี่ยที่ก่อเหตุเขามีอาการทางจิตนะฮะ
ที่เห็นเนี่ยคือกินยารักษาอาการทางจิตเวทนะครับ ซึ่งต้องกินยาตลอด
ปกติเขาก็ทำตัวดีนะไม่เคยสร้างปัญหาอะไรช่วยพ่อแม่ทำงานได้
ส่วนลูกชายคนโตที่บาดเจ็บสาหัสคือสุภาชัยคนนี้นี่แหละกินแต่เหล้านะ
ไม่เอาไหนชอบอารวาสใส่คนในครอบครัวโดยเฉพาะน้องชายตัวเอง
เวลาพายกินเหล้าเพราะว่าน้องนี่หับยาตลอด กินยาตลอด กินยาทุกเดือนนะ ก็ว่าเฮอไปอ้ายมาจีมันก็บ่ฟังมันว่าบาแห้ง บาแห้งติ๊บ
ก็เดี๋ยวต้องรอฟังทางคนเจ็บเขาด้วยนะยังเจ็บสาหัสอยู่นะ
อีกมุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยนะครับตอนนี้เขายังไม่สามารถชี้แจงอะไรได้
ท่านผู้ชมครับตอนที่ตำรวจกำลังคุมตัวในเอไปฝากขังที่ศาลจังหวัดปัวนะฮะ
พ่อกับแม่นี่ก็พยายามไปเกาะรถเพื่อจะคุยกับลูกชาย
แต่เอไม่หันมามองเลย

แม่ก็เลยได้แต่เนี้ยตะโกนบอก
บอกให้อดทนให้ทำตัวดี

แม่มาส่ง แม่มาส่งเด้อ
ใจหายไหมแม่ลูกคนนึงก็อยู่โรงพยาบาลสาหัส
อีกคนนึงก็จะไม่ได้อยู่ด้วยแล้ว
แม่บอกก็เหมือนเสียลูกชายไปสองคนเลยตอนนี้
คนหนึ่งติดคุกคนหนึ่งก็สาหัสอยู่โรงพยาบาล
จากนั้นแม่กับพ่อของคนก่อเหตุแล้วก็คนเจ็บด้วยนะฮะ
นี่ที่มาเยี่ยมลูกมาส่งลูกที่เป็นคนก่อเหตุที่โรงพักเนี่ย
เราก็เห็นว่า แบกกระเป๋าเสื้อพงเสื้อผ้าตะกร้าเสื้อผ้าน้ำเต้าหู้ข้าวหลาม
เอามาเต็มเลยคุณสุชาดาก็เห็นกำลังแบกขึ้นรถจักรยานยนต์
จะขี่กลับบ้านกันนี่เห็นไหมฮะ คือแม่บอก
ตั้งใจเอามาให้ลูกชายเอาไปกินเอาไปใช้ในเรือนจำ
เห็นไหมนี่แต่ไม่ทันได้ใช้ต้องเอากลับก่อน
ขนของกลับบ้านก่อนเดี๋ยวต้องไปเฝ้าลูกชายคนที่อยู่โรงพยาบาลอีก
ด้วยความเป็นห่วงของพ่อแม่เขาอะนะ
จากการตรวจสอบประวัติพบว่ามีอาการทางจิตจริงนะฮะรักษาจริงนะครับ
ที่โรงพยาบาลเชียงกลางนะครับมีการรับยาเพื่อกินอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบสภาพจิตใจด้วยนะครับ
บำบัดรักษาหายดีขึ้นก็ต้องออกมารับโทษนะครับ
ส่วนนายสุภาชัยตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
แต่ยังไม่สามารถให้การอะไรได้
ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลปัวนะครับ